เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมมีพิธีชาปนกิจศพของคุณพรศักดิ์สองแสงนะคะ
ปรากฏว่าคนในวงการลูกทุ่งหมอลำแล้วก็แฟนเพลงจำนวนมากไปร่วมไว้อาลัย
แล้วก็ส่งคุณพรศักดิ์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะนี่ค่ะ
ตลอดการเคลื่อนศพเมื่อวานนี้นะคะนี่คุณพรศักดิ์สงแสงค่ะ
ศิลปินลูกทุ่งหมอลำชื่อดังนะคะเคลื่อนศพจากบ้านพักในตำบลบ้านขาม
อำเภอเมืองหนองบัวลำพูไปยังเมนวัดป่าศรีสว่าง คือตลอดการเคลื่อนเนี่ย
มีการเปิดเพลงพระคุณของแม่ซึ่งเป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณพรศักดิ์นะฮะ
เปิดเพลงนี้ตลอดทางเลยค่ะญาติพี่น้องภรรยาแล้วก็ลูกกลั้น น้ำตาไม่อยู่จริง นะคะ ญาติ ของ คุณพรศักดิ์มีเจ็ดท่าน
คือทุกคนร้องไห้ยากที่จะทำใจต่อการจากไปของคุณพรศักดิ์สองแสง
เพราะทุกอย่างมันกระทันหันจริงเมื่อศพเคลื่อนมาถึงวัดศรีสว่างนะคะ
ก็มีการเวียนรอบเมนสามรอบจากนั้นก็ทำพิธีล้างหน้าศพ
เพื่อให้ครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของคุณพรศักดิ์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ครับแล้วก็พิธีสงฆ์นะครับก็มีพระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูปนะครับ
เจริญพระพุทธมนต์นะฮะ
เพื่อนรักอย่างผู้ใหญ่หำเฉลิมพลมาราคำนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยร่วมงานกับพรศักดิ์บ่อยครั้งจนคุ้นเคยกันแล้วก็สนิทกันเหมือนญาติ
พรศักดิ์เป็นแบบอย่างในการทำงานนะครับในการใช้ชีวิตด้วย
เป็นคนที่เบิกทางให้ศิลปินลูกทุ่งหมอลำอีสานรุ่นหลังได้เจริญลอยตาม
เขาเนี่ยนะครับคือคุณเฉลิมพลเนี่ยเชื่อว่าตำนานไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรเนี่ย
จะยังอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไปครับ ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคนในวงการหมอลำ
อีกหลายท่านนะคะก็เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกัน
อย่างเช่นคุณสาธิตทองจันทร์แม่นกน้อยอุไรพร วงหมอลำเสียงอีสานนะคะ
แล้วก็คุณลูกแพร่อุไรพรค่ะลูกชายคนเล็กของคุณพรศักดิ์ก็คือ

ท่านบอกว่าจากนี้ก็จะเดินรอยตามคุณพ่อ
ในเรื่องของการสืบสารเพลงลูกทุ่งหมอลำ
ที่พ่อจะเสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะทำเพลงใหม่ร่วมกับคุณพ่อ
ชื่อว่าเพลงสอนลูกเล่นสาว
แต่คุณพ่อมาจากด่วนจากไปซะก่อนค่ะ
แกปูทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับก็ ก็ต้องเดินตามรอยพ่อ ถึง จะเป็นยังไงก็ก็ต้องลองทำดูทำให้ดีที่สุด
อืม โดยส่วนตัวของเรานี่คือเราก็ชอบ ก็

จะว่าไม่ชอบก็ไม่ได้มันก็ก็มันรักก็มันอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว

ครอบครัวก็จะมีพิธีเก็บเท่ากระดูกของคุณพรศักดิ์
แล้วก็ทำบุญเลี้ยงเพลพระที่บ้านตามประเพณี
คนดังถ้าไม่ไปร่วมก็ส่งพวงหลีดไป

ไม่ได้ไปด้วยตัว ส่งหรีดไปนะ ฮะ ค่ะ นี่ ค่ะ
นี่พรศักดิ์เขาดังไปอยู่ในใจของคน
ทุกวงการจริง อืมนะฮะ ใช่ค่ะ จริงนะคะ